สั่งซื้อสั่งขายยาเสพติดกันจริง

ยังต้องตามความคืบหน้าทุกวันนะฮะกรณีนี้
กล่องพัสดุนี้ที่ถูกส่งมาที่บ้านที่นครสวรรค์ที่แม่ของสารวัตรแย้อยู่
แต่ชื่อหน้ากล่องเนี่ยเป็นชื่อของสารวัตรแย้
ที่ปรายศนีย์สตึกบุรีรำส่งวันนั้นวันเดียวเนี่ยหกกล่อง

หนึ่งในนั้นคือมาบ้านของพิเชษเสาแบน
หรือว่าสารวัตรแย้ที่นครสวรรค์ด้วย
แต่ชื่อผู้ส่งเนี่ยนายอนุสักมิ่งเมืองผู้ต้องหาที่ถูกจับได้แล้ว
พร้อมกับภรรยาเพราะว่าที่ห้องเช่าที่ตำรวจขยายผลเนี่ย

ใช้ชื่อพนมทวนแทร่หวาง
บัตรประชาชนเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ย

เดี๋ยววันนี้เขาให้การไปถึงนู่นแล้วครับ
บอกว่ามีคนสั่งให้เขาจัดส่งยาเสพติด

รู้แค่ชื่อว่าชื่อนายใบเล่
ยังต้องไปขยายเพิ่มเติมอีกนะครับ
วันนี้ตำรวจสพสตึก
ที่จังหวัดบุรีรำนำตัวนายอนุสัก
วัยยี่สิบห้าปีกับภรรยา

แล้วตำรวจเขาขยายผลไปเจอยาเสพติดเนี่ยนะครับ

ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำนะครับ
ระหว่างที่นำตัวไปฝากขัง
นายอนุสักกับภรรยาก็มีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา
มีญาติที่อยู่ที่บุรีรำมาเยี่ยมนะฮะ
อุ้มลูกสาววัยสองขวบมาด้วยอะ
โอ้โห ลูกเพิ่งอายุสองขวบนะครับ
ญาติญาติก็รับไปเลี้ยงดูต่อให้ที่พยาวนะฮะ

เขาก็มาทำงานที่บุรีรำ
รายได้ไม่มีรายได้ขาดแคลนไม่มีคนจ้างงาน
ก็เลยมารับจ้างขนส่งยาเสพติด
ทั้งสองถูกแจ้งข้อหาเรื่องมียาเสพติด
ไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับ
ข้อหาอื่นเดี๋ยวต้องขยายผลต่อยังไม่ได้แจ้งเพิ่ม

ส่วนคดีที่เกิดขึ้นในกล่องพัสดุทั้งหกกล่อง
หนึ่งในนั้นส่งไปที่บ้านของสารวัตรแย้
พลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
จากการสอบปากคำนายอนุสัก
นายอนุสักบอกว่ารับคำสั่งเรื่องการจัดส่งยาเสพติด
ให้บุคคลต่างมาจากผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวพิศนุโลก
รู้จักแต่ชื่อเล่นว่าชื่อนายใบเล่นะครับ
แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่า
พัสดุปรายศนีย์หกกล่องล่าสุดที่นายอนุสักส่ง
ที่จับได้ในภาพวงจรปิดที่สพสตึก

กล่องปรายศนีย์อื่นห้ากล่องเนี่ย
จะเขียนด้วยเขียนชื่อผู้รับด้วยลายมือชื่อ
ให้พิเชษเสาแบนเนี่ยใช้วิธีพิมพ์
มันแตกต่างจากกล่องอื่น
จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าคนส่งนั้นอาจจะป้องกันการตรวจสอบ
ลายนิ้วมือลายมือชื่อ หลังจากส่งของเสร็จ
นายอนุสัก ปกติเขาจะโทรไปหาลูกค้าปลายทาง
เพื่อจะแจ้งว่าส่งของไปแล้วนะ แต่พอปลายสายบอกว่าผมเป็นตำรวจนะ
เพราะสารวัตรแย้เขารับ นายอนุสักถึงกับตกใจแล้วรีบวางสายทิ้งทันที
ประเด็นที่ว่านี่จะเป็นการกลั่นแกล้งสารวัตรแย้ตามที่สารวัตรแย้บอกหรือไม่
เพราะว่าตอนนี้เป็นตำรวจท่องเที่ยวแต่ก่อนหน้านี้เคยอยู่ชุดสืบสวน
สอบสวนปราบรามยาเสพติดของภูทรภาคหก ตรงนี้ทางชุดสืบสวนของสภ.เมืองนครสวรรค์
ก็จะต้องไปขยายผลต่อ แต่ว่าทางตำรวจเขาก็ฝากไปถึงผู้ให้บริการส่งสินค้าทั้งหลาย
ทั้งภาครัฐและเอกชน ว่าในจุดรับส่งสินค้าอย่างน้อยเบื้องต้น
ถ้าไม่ได้มีการตรวจสอบเอ็กซอเรย์ถึงขั้นพัสดุข้างในว่าเป็นอะไร
เพราะว่ามันมีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออืมแต่ต้องตรวจสอบว่าคนที่มาส่งอะ
มันต้องมีชื่อที่อยู่ใช่ไหมบัตรประจำตัวประชาชนต้องเอาให้ละเอียดว่า
ตรงกับหน้าของคนที่มาส่งหรือไม่นะแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ
ทุกจุดรับส่งสินค้าพัสดุต่าง กล้องวงจรปิด ต้องมี
แล้วต้องตั้งเอาไว้ในจุดที่จับภาพคนที่มาส่งของอย่างชัดเจน
เวลามีอะไรเกิดขึ้นจะได้สามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะครับ
พลตำรวจโทพรมธรภาคอาจภาคอัดผู้ช่วยพบตรนะครับ
บอกว่าคดีของสารวัตรแย้ขณะนี้มีการรวบรวมหลักฐานสอบปากคำพยานเบื้องต้นไปแล้วที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ถือว่าได้ข้อเท็จจริงปรากฏมาพอสมควรคาดว่าจะสรุปได้ในไม่ช้า
ส่วนกรณีที่มีการตรวจสอบพบว่า ในไลน์ของสารวัตรแย้
ไลน์ของสารวัตรแย้ไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของกลุ่มพ่อค้ายาเสพติด
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลว่าเป็นไลน์ของสารวัตรแย้จริงหรือไม่
เพราะว่าการปลอมภาพโปรไฟล์ไลน์ชื่อไลน์พวกนี้มันก็สามารถปลอมแล้วก็กันแกล้งกันได้
ยังไม่ชัดเจนว่าเป็น เป็นไลน์เนี่ยเป็นตัวจริงของท่านสารวัตรหรือเปล่านะครับ

ถ้าพบว่าอะไรก็ตามนะครับที่มีฆาตการหรือว่าในส่วนของตำรวจเราเองเข้าไปเกี่ยวข้อง
มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะครับ
ขณะที่ทางพลตำรวจรีวัญชัยสุวรรณสิริเขตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมคลี่คลายคดีนี้บอกว่า
ผู้ต้องหาก็คือนายอนุสักที่ส่งพัสดุที่ปรายศนีย์สตึกบุรีรำ
บอกว่านายใบเล่คือคนที่สั่งการเขาให้ส่งยาเสพติดไปให้กับบุคคลต่าง
แล้วก็อยู่ที่พิศนุโลกเนี่ย ตำรวจสืบสวนภูทรภาคหกไปตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่านายใบเล่มีตัวตนจริงนะฮะนายใบเล่ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เป็นใครเนี่ยนะครับ
มีตัวตนจริงแต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่พิศนุโลกแล้ว
เป็นพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างจริง
ตำรวจกำลังขยายผลอยู่นะครับในการติดตามจับกลุ่มตัว
ส่วนที่นครสวรรค์หลังจากสารวัตรแย้ไปให้ปากคำกับสพพยุหะคีรีแล้วนะครับ
ตอนนี้พยุหะคีรีเขาเป็นเจ้าของคดีนะ ไปให้ปากคำในฐานะพยานเมื่อวานนี้
พันธุ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์สุนทรารักษ์ภูมิกับการสพพยุหะคีรีบอกว่า
สารวัตรแย้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีโดยบอกว่าถูกบุคคลหนึ่ง
กลั่นแกล้งส่งยาเสพติดมาให้ ซึ่งตำรวจสอบปากคำสารวัตรแย้
แล้วก็แม่ของสารวัตรแย้ในฐานะพยานยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร
หลังจากได้ข้อมูลชุดสืบสวนได้เดินทางไปหาบุคคลที่สารวัตรแย้อ้างถึงว่ากลั่นแกล้ง
เป็นการไปสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับสารวัตรแย้อย่างไรก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แต่
ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ ส่วนการตรวจสอบการส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านสารวัตรแย้
กล่องพัสดุกล่องนี้นะครับ เบื้องต้นทางไปรษณีย์บอกว่าจะรับเอกสาร
หรือพัสดุมาจากศูนย์ปรายศนีย์นครสวรรค์ แล้วพอมาถึงที่พยุหะคีรีเนี่ย
ก็จะแยกเป็นสายส่งไปแต่ละเขตในช่วงปีสองห้าหกหนึ่งจนถึงปัจจุบันส่วนใหญ่
จะเป็นเอกสารทวงหนี้สำหรับที่เป็นพัสดุนั้นมีไม่เกินสิบชิ้น
ซึ่งก็ถือว่าไม่มีอะไรเป็นที่ผิดสังเกตพัสดุก็จะส่งมาจากทั้งภาคกลาง
อีสานและภาคเหนือวันพรุ่งนี้ตำรวจภูธรภาคหก
จะประชุมกับปปศภาคหกแล้วก็ตำรวจภูทรนครสวรรค์
เพื่อสรุปความคืบหน้าของคดีอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าสารวัตรแย้กับแม่เนี่ยยังถือว่าในฐานะพยาน
เพราะแม่ไม่ได้เป็นชื่อบุคคลที่พัสดุส่งมาถึง
แล้วชื่อเนี่ยก็ไม่ได้มียศของสารวัตรแย้ยังมีแค่ชื่อกับนามสกุล
แต่มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่หลายคดีที่เราเล่าไป
คนก็ตั้งข้อสังเกตเยอะไงเช่นทำไมพัสดุไปส่งถึงปุ๊บ
เจ้าหน้าที่มาปั๊บภายในหนึ่งถึงสองนาทีมาตรวจค้นเลย

เดี๋ยวเราไปถามผู้ที่เขามีความรู้เรื่องกฎหมาย
เพื่อเราจะได้ระแวดระวังด้วยไงว่าเอ๊ะถ้าอยู่ดีมีพัสดุส่งมา
เราควรจะทำยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาตามกับเรา